มีเรื่องที่ต้องบอกว่าต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกเราทุกคน นะฮะ ค่ะ
ทั้งผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเด็กน้องน้องหนูนะครับอืม
มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งอยู่ที่อุดรธานีนะครับน้องเขาก็เล่นรองเท้าสเก็ต
ค่ะอ่าแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเขาจะมีเชือกลักษณะเชือกทงชาติอยู่
อ่าน้องเขาเป็นเคยเป็นหัวหน้าห้องตอนชั้นอนุบาลอ่า
ก็คงจะนำขึ้นเชิญทงชาติพวกนี้ก็เอามาพันอะไรเล่น
ไม่รู้พันยังไงนะกลายเป็นว่าน้องเขาลื่นนะ
ลื่นแล้วมันก็ลากไปแล้วเชือกเนี่ยมันพันคอ พันคอเด็กจนเสียชีวิต
เพราะตอนนั้นในบ้านไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเลย ค่ะมีคุณป้า
พิการทางการได้ยินอยู่หลังบ้านอยู่ในครัวไม่ได้ยินเสียง
ร้องก็ไม่ได้ยินเสียง ไม่มีใครช่วยทันนะฮะ
ตอนที่พ่อมาเจอศพลูกชายเนี่ยโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจครับอืม
เมื่อนั้นคุยกันอยู่สิคุยกันว่าจะไปโรงพยาบาลนั่นน่ะ
คุณพ่อก็ร้องไห้แทบจะขาดใจครับทุกผู้ชมครับ
ลูกชายวัยเจ็ดขวบนะฮะเสียชีวิตในสภาพศพที่สวมรองเท้าสเก็ตอยู่
คือลูกชายเนี่ยสวมรองเท้าสเก็ตแล้วขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แน่นอนว่ามันลื่นอยู่แล้วนะ
เหมือนชักทงชาติที่โรงเรียนเคยเป็นหัวหน้าชั้นรองเท้าสเก็ตคู่นี้ครับ
จังหวะที่เชือกเนี่ยกำลังดึงอยู่เนี่ยลื่นตกลงจากเก้าอี้
เพราะว่าล้อสเก็ตมันลื่นเชือกเส้นนี้ฮะ

น้องโชคร้ายมากที่บ่วงมันเข้าคอพอดี
ก็กลายเป็นว่าเสมือนกับผูกคอตัวเองเลยฮะ
น้องก็เลยขาดอากาศหายใจเสียชีวิตนะฮะ
บ้านพักหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองบัวนะฮะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับน้องที่เสียชีวิตอยู่ชั้นปหนึ่งอายุเจ็ดขวบ
ชื่อน้องตีตีนะฮะ ก็มีคุณพ่อแล้วครับที่อายุสามสิบเก้าปี
ตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็นำลูกชายมาไว้ที่ประตูหน้า
บ้านแล้วในสภาพเสียชีวิตแล้วแล้วก็กอดศพลูกชายร้องไห้อยู่
แทบจะขาดใจเนี่ยฮะข้างจะมี เตียงตรงนี้อยู่ ด้วยนะฮะสวัสดีครับคุณเจ้า
เพราะว่าเขามีคุณย่าที่ก็เป็นลักษณะของต้องนั่งวิวแชร์
อยู่บนเก้าอี้นะเดี๋ยวคุณพ่อจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตามร่างกายของน้องตีตีเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับ
มีแต่ร่องรอยการถูกเชือกรัดอยู่ที่บริเวณลำคอค่ะนะแล้วก็ที่ในบ้านเนี่ย
ตรงชั้นวางของใกล้เตียงนอนของย่าของน้องตีตี ที่เป็น อมพลึก เนี่ยนะฮะไปทำ น้องใส่บนโลกเดียวกับโก
ก็มีข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายอยู่คงเป็นลักษณะช่วงที่น้องเนี่ย ลื่นถลายตกลงมานะ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะท่านจะเห็นเชือกสีแดงที่มีธงชาติติดอยู่ด้วยผูกอยู่กับ
ผ้าม่านของหน้าต่างเอาไว้ปลายเชือกที่ห้อยลงมาเนี่ยมันเป็นลักษณะผูกเป็นบ่วงเลยอะนะ
เป็นบ่วงเลยคล้องคลอได้นะฮะ อ่าแล้วก็มีรองเท้าสเก็ตสีแดงดำ
วางอยู่ที่พื้นด้วยนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุแบบนี้นะครับ
คุณพ่ออายุสามสิบเก้าปีชื่อเสรีนะครับคุณพ่อน้องตีตีบอกว่า
บ้านนี้อยู่ด้วยกันสี่คนก็คือตัวของคุณพ่อนะมีย่านะแม่ของคุณพ่อเนี่ย
ของน้องตีตีเนี่ยคุณย่าเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึกแล้วมีป้าอีกคนนึงนะ
พี่สาวของพ่อนะพิการหูหนวก แล้วก็น้องตีตีลูกชาย
ส่วนแม่ของน้องตีตีนะครับภรรยาของนายเสรีทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
นายเสรีบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะก็ได้เข็นวิวแชร์พาแม่ที่เป็นอมพลึก
ไปนั่งเล่นหน้าบ้านเพราะว่าช่วงเย็นอากาศมันดีแล้วก็บอกให้น้องตีตีลูกชาย
ไปใส่รองเท้าสเก็ตแล้วก็ไปวิ่งเล่นแล้วกันนะตอนนั้นน้องน้องตีตีเนี่ย
ก็ใส่รองเท้าสเก็ตวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วก็คงจะเข้ามาในบ้าน
ทีนี้ในบ้านเนี่ยมีคุณป้าอยู่แต่ป้าเนี่ยพิการหูหนวกก็จะไม่ได้ยินเสียง
ทำกับข้าวทำครัวอยู่หลังบ้าน น้องตีตีเข้าไปเล่นอยู่ในบ้านประมาณสิบห้านาทีนะฮะ
รองเท้าสเก็ตไปเล่นในบ้านพ่ออยู่หน้าบ้านกับย่า
ทีนี้มันเริ่มมืดแล้วพ่อก็เลยเข็นวิวแชร์ พาย่ากลับเข้ามาในบ้าน
แล้วก็พาไปเข้าห้องน้ำ หลังจากนั้นพอเดินมาในจุดที่มีเตียงนอนของย่าเนี่ย
กลายเป็นว่ามาเห็นลูกชายถูกเชือกที่ผูกอยู่กับราวผ้าม่านเนี่ย
แขวนคออยู่ฮะถูกดึงแขวนคออยู่อย่างเนี้ย
เพราะเด็กปีนขึ้นเก้าอี้แล้วไปจับเชือกเล่นจังหวะลื่นจากเก้าอี้เนี่ย
บ่วงมันคล้องคลอพอดีนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ว่าความสูงความต่ำเป็นยังไงฟังคุณพ่อก่อน
คุณพ่อบอกพอเห็นลูกชายอยู่ลักษณะแบบนี้รีบวิ่งเข้าไปอุ้มลูก
เอาลูกลงมาถอดรองเท้าสเก็ตออกแล้วก็ปั๊มหัวใจลูก
เพราะว่าตอนนั้นน่ะแน่นิ่งไปแล้ว แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของลูกชายได้นะฮะ ก็ไล่น้องเลยปกติน้องจะนั่งเล่นโทรศัพท์จะอยู่ในบ้านนะครับ ผมก็เลยไล่แกออกมา บอกว่ามาเล่นโรลเลอร์เบลดผมก็พาแม่ออกมานั่งเล่น
คุณพ่อของน้องตีตีบอกว่า ลูกชายเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าชั้นตอนเรียนอนุบาลนะครับ
ตอนนี้อยู่ป๑นะทีนี้พอเป็นหัวหน้าชั้นตอนอยู่อนุบาล
เขาก็จะเป็นตัวแทนของห้องทำกิจกรรมต่างของโรงเรียนเชิญทงชาติอย่างนี้
แล้วลูกก็จะชอบเอาเชือกทงชาติเนี่ยที่เป็นเชือกผูกแล้วมีทงชาติเนี่ย
ชอบเอามาผูกเอามาแขวนตามราวผ้าม่านนะตามหน้าต่างในบ้านราวตากผ้าหลังบ้านก็แขวน
ต้นไม้ก็แขวนเหมือนกับชอบชอบเชิญทงชาติชักเชือกทงชาตินะ
เมื่อเดือนที่ผ่านมาพ่อเนี่ยเพิ่งซื้อรองเท้าสเก็ต คู่นี้ให้กับลูกชายเล่น
คู่ที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้ลูกด้วย
คู่นี้พ่อก็ซื้อให้เมื่อเดือนที่แล้วโทรศัพท์มือถือด้วย
แล้วก็บอกลูกชายว่าเออถ้าจะดูอะไรก็จะฝึกอะไรก็ลองเปิดคลิป
เปิดยูทูปดูนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกอาจจะฝึกนู่นนี่นั่นอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ

ไม่น่าเชื่อนะ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้จริงนะ
นี่เรื่องจริงนะครับทุกผู้ชมครับต้องไประวังไปดูกันเลยนะฮะที่บ้านเนี่ยนะ
สันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุน้องตีตีก็สวมรองเท้าสเก็ตนะครับ
ซึ่งมันก็ลื่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไปยืนบนเก้าอี้แล้วไปเล่นชักเชือกทงชาติ
ที่มันมีบ่วงอยู่แล้วนะฮะซึ่งแขวนอยู่กับราวผ้าม่านหน้าต่าง
แล้วรองเท้าสเก็ตมันลื่นก็เสียหลักหลุดจากเก้าอี้
แล้วคอเข้าไปคล้องในบ่วงพอดีนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่าถูกเชือกรัดคอเหมือนกับแขวนคอ
ทีนี้ระดับความสูงจากพื้นถึงราวผ้าม่านหน้าต่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มีเชือกผูกเอาไว้เราตรวจสอบแบบนี้นะครับ
ความสูงทั้งหมดประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
เก้าอี้ขนาดเล็กที่อยู่ในห้องเนี่ยที่น้องตีตีขึ้นไปยืนเนี่ยสูงยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนน้องตีตีสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะ
ส่วนปลายเชือกที่ทำเป็นบ่วงที่ห้อยลงมาเนี่ยอยู่ในระดับคอของน้องพอดี
เพราะฉะนั้นพอหลุดจากเก้าอี้ขาของน้องไม่ถึงพื้นฮะ
ขาไม่ถึงพื้น แล้วก็คงจะช่วยตัวเองไม่ได้อาจจะตัดสินใจไม่ได้เพราะเด็กเจ็ดขวบ
จะทำยังไงจะดึงเชือกให้เชือกมันขาดจะตะเกียกตะกายอะไรยังไง
ตะโกนเรียกร้องเรียกไม่มีใครได้ยินคุณพ่อคุณย่าอยู่หน้าบ้าน คุณป้าก็หูไม่ได้ยินทำกับข้าวอยู่ด้วย
เป็นเรื่องการดูลักษณะทั่วไป เรื่องเล่นเกมนู่นนี่นั่นนะครับไม่มีแรงจูงใจพฤติกรรมเลียนแบบอะไรทั้งสิ้น
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ คุณยายของน้องตีตีอายุหกสิบสองนะครับพอทราบข่าวก็มาดูนะฮะ
แล้วก็บอกว่าก่อนที่น้องตีตีจะเกิดเนี่ยลูกสาวกับลูกเขยเคยไปขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าท้องแล้วก็มีลูกเนี่ยนะ จะพาลูกกลับมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตอนอายุหกขวบ
แต่ตอนนี้น้องตีตีก็เจ็ดแปดขวบแล้วจะแปดขวบเต็มเนี่ยยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ ลูกสาวกับลูกเขยยังไม่เคยพาหลานเนี่ย ไปแก้บนเลย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร แต่ปกติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ทำร้ายอะไรขนาดนี้หรอก
ก็อาจจะเป็นแค่การสันนิษฐานของคุณยายนะ เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรนะฮะ
เดี๋ยวก็จะทำตามขั้นตอนแล้วก็จะให้ศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป